คือที่ผมอึ้งเพราะว่า

บอกว่ายังไม่ได้รับข้อมูล

ท่านก็ทำหนังสือขอย้ายตัวเองเลย

ว่ามีสวยสติ๊กเกอร์จริงครับคุณผู้ชมฮะ

โอ้โหแต่ฟังท่านผมก็ฟังแล้วออก

ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยอมรับว่ามีสวยจริงนะ
เป็นเรื่องที่ได้ยินมานานอาจจะเป็น
เป็นช่วงบางเวลา
และเมื่อตรวจสอบกลับไปเนี่ย
นะครับก็ได้สั่งการให้เจรตำรวจแห่งชาติ

คือคือมีมานานแล้ว

แต่งตั้งคณะทำงานเพื่อตรวจสอบด้วย
หากพบว่าข้าราชการทำผิดนะครับ

ไม่ตรวจสอบแค่เรื่องสวยรถบรรทุกนะ

ส่วนสติ๊กเกอร์ลูกเต๋าของแรงงานต่างด้าว

เขาบอกมีการเผยแพร่ลงโซเชียลมีเดียนะครับ
ได้สั่งการให้ตรวจสอบข้อที่จริงเหมือนกัน

บางส่วนมันเป็นข้อมูลเก่านะ

เดี๋ยวจะมาปรักปรำเจ้าหน้าที่ได้นะ
เดี๋ยวก่อนนะคนตรวจสอบต้องเป็นประชาชนเหรอ เออ เดี๋ยวจะปรักปรำเจ้าหน้าที่ เออตอนนี้มันยังไม่มีหลักฐานว่าตำรวจ เออ เออ
ยกรับสวยเข้าใจไหมน้ำแข็งดอม เออ ยังต้องรอผลตรวจสอบก่อน เหรอ ยังไม่มีหลักฐานอีก

ไม่ใช่การประกาศสงครามกับสวยสติ๊กเกอร์
แต่เป็นการปฏิบัติงานตามปกติของเจ้าหน้าที่

ให้หมดไปไปไปไปไปไปไป

ไม่มีตำรวจที่รับสวยจำได้ไหมท่านเคยพูดว่าประเทศไทยไม่มีบ่อนมาแล้วอะ เอะเป็นไรดอม เป็นไร เนี่ยเอาเอายาพี่ไปพ่น เฮ้ยพี่เบิร์ต โอ้ยโทษ ระคายคอระคายคอ
หรืออย่างนี้หรืออย่างนี้เราแคปข้อความของคุณผู้ชมไหม
เออรวมเล่มแล้วส่งให้ไหม ที่บอกพิกัดว่าแบบยังไงอะไรแบบเนี้ยอืม
ขณะที่กองบังคับการตำรวจทางหลวงนะครับ
พลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้วนะครับ
แล้วก็ผู้บังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริต
และประพฤติมิชชอบในฐานะรักษาราชการผู้บังคับการตำรวจทางหลวง
เรียกตำรวจทางหลวงระดับผู้กำกับการ
มาประชุมในประเด็นสวยรถบรรทุกครับ
ซึ่งท่านผู้การยอมรับท่านก็ยอมรับอีกแล้วนี่
ยอมรับบอกว่าสวยมันอยู่ใต้พรมมานาน
นะครับ ผมมันน่าจะปูด เห็นชัดเลยนะต้องขอบคุณนะ เอาท่านก็รู้นี่
ไม่ได้ขอบคุณดอมน้ำแข็ง ขอบคุณ คุณวิโรจน์อุกาบาต อ่า ขอบคุณใคร อ๋อ
เออนะฮะผมเรียกตามดอมนะพี่โรจน์นะ
คุณวิโรธว่าที่สอสอบัญชีรายชื่อพักเก้าไกล
ที่นำเรื่องนี้มาเปิดเผยท่านบอกท่านไม่ได้หนักใจเลยนะ
ที่ต้องเข้ามาแก้ไขเรื่องนี้เพราะสิ่งที่นายวิโรธพูด
ถูกต้องทุกอย่าง เออ นี่ไง
แต่ว่าก็ต้องทำตามแนวทางไป
ตำรวจทางหลวงจะเป็นหน่วยงานที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมากกว่านี้
ในบรรดาหน่วยเฉพาะกิจที่มีการตั้งขึ้นมาก่อนหน้านี้
อะไรที่เป็นปัญหาสอดทุจริตอาจจะพิจารณายกเลิกทั้งหมด
หากพบว่ามีตำรวจรายใดเอี่ยวทุจริตสวยสติ๊กเกอร์
เอาผิดไม่เว้นนะครับไม่มีช่วยเหลือ
ทุกขั้นตอนหลังจากนี้นะครับมันอาจจะไปกระทบธุรกิจนะ
กระทบผู้ประกอบการนะคือรถบรรทุกน่ะ
อาจจะจับทุกด่านนะนะครับก็ต้องยอมรับความจริงนะ
เออเอาลองฟังท่านหน่อยฮะ มันอยู่ในพรมมานานแล้ว นะครับต้องขอบคุณท่าน
นะครับที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ไม่มีอะไรเรื่องหนักใจนะเพราะว่าท่านวิโรจน์พูดมามันก็ถูกต้อง แค่แค่เราทำให้ถูกต้องตามแนวทางที่ท่านพูดมาทางหลวงจะต้องเป็น หน่วยงานที่ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมากกว่านี้แล้วก็ รองรับนโยบายของรัฐบาลที่ ในการสั่งมาได้นะครับ เสียงของท่านแปลความได้ว่า
ท่านผู้ประกอบการครับรถบรรทุกครับ

ถ้าบรรทุกเกินจับแหลกนะซึ่งท่านต้องไม่บรรทุกเกิน
อันนี้มันก็ต้องทำตามกฎหมายอยู่แล้ว
แต่ถ้าบรรทุกเกินว่ากันไม่ได้

ผมแปลให้ เออผม แปลให้ อ่า แล้ว เมื่อวานถ้าได้ดูคุณวิโรจน์เนี่ย
คุยกับพี่อุ๋ยเปิดปากกับภาคภูมิเนี่ยนะ
เขาก็บอกว่ามันมีเรื่องข้อกฎหมายอาจจะต้องไปแก้หน่อย
เพราะว่ามันไม่สอดคล้องกับการขับรถบรรทุกของแบบนี้
คือมันทำให้เราเห็นเลยว่าอ๋อนี่ใช่ไหม

ไอ้การตรวจที่ด่านช่างน้ำหนัก
ก็เลยปล่อยก็เลยปล่อยถนนในไทยเลยเป็นไง
พังไงต้องซ่อมแล้วซ่อมอีก ใช่ฮะ มันเป็นลูกโซ่เลยนะ

ด่าเอ้ยทำไมถนนพังทำไมไม่ซ่อม
นี่ครับคุณได้รับผลกระทบนะประชาชนทุกคนได้รับผลกระทบนะ